ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ
มาเจอกันวันศุกร์ฝุ่นแน่นแน่นโอ้โห โอ้ฝุ่นแน่นๆสิ

โรคต่างมันตามมาหลายอย่างโดยเฉพาะเรื่องของหลอดลม ทางเดิน หายใจ ต่างๆอย่างเงี้ยค่ะ อืม ใช่ ไหม
โรคหัวใจโรคหลอดเลือดโดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงต่างไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กอย่างเงี้ยนะคะ
หรือว่าคนที่ป่วยเป็นโรคหอบหืดเป็นภูมิแพ้อย่างเงี้ย เป็นต้น หรือ ว่าผู้สูง อายุ อะ เนี่ย ตอนนั้นไม่น่าไปหัวเราะนาง เลยอะ เข้าเต็มๆเลย
อาการมันก็จะแบบยิ่งเป็นเยอะขึ้นแล้วบางคนเนี่ยมันกำเริบหนักแล้วอาการก็จะซุดลงอะไรแบบนี้
ดังนั้นตอนนี้คือมันก็ต้องระแวดระวังมากขึ้น
ที่เห็นชัดเลยคือเหนือ
เกือบทั้งหมดของภาคเหนือนี่คือเรียกว่าฝุ่นเนี่ยเยอะมากเกินค่ามาตรฐานในหลายๆจุดนะคะ
คือส่วนใหญ่จะเป็นสีส้มสีส้มนี่คือเริ่มส่งผลกระทบต่อสุขภาพ
ถ้าเป็นสีแดงนี่คือส่งผลกระทบต่อสุขภาพแล้ว

คือบางบางหน่วยงานก็จะเป็นเนี่ยสีแดงสีส้มบางอันก็จะเป็นสีม่วงเท่าที่เราเห็นกันเห็นไหมคะ
อะไรอย่างนี้ก็คือแดงมากเกินค่ามาตรฐานกันซะส่วนใหญ่เลยล่ะค่ะ
มันเริ่มมาจากการเผาไหม้เพิ่มสูงขึ้นในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา
ซึ่งมันก็สอดคล้องกับการตรวจ จุดไอเขาเรียกว่าจุดความร้อนนะคะ
ใช่ก็คือผ่านทางดาวเทียมเนี่ยพอมันเช็คจุดไปปุ๊บโอ้โห
จุดมันมากเลยโดยเฉพาะในวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
สถิตินะคะสูงสุดอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด จุด

เยอะมากค่ะแล้วมันก็ประกอบกับสภาพอากาศที่มันปิด
กระแสลมมันอ่อนแรงลงอะนะคะก็เลยส่งผลให้พื้นที่บริเวณดังกล่าวเนี่ย
มันได้รับผลกระทบแบบโดยตรงเลย
ในช่วงวันที่หนึ่งถึงเจ็ดมีนาคมนี้นะคะ
ในพื้นที่ภาคเหนือกรุงเทพและปริมณฑล
จะมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นอย่างที่เราบอกไป
อันดับหนึ่งอันดับ สาม ของ โลกใช่ไหม
อันนี้แม่เมื่อกี้เลยแม่เพิ่งตรวจดูสอบเมื่อกี้เลยอะ

มุมไบอันดับหนึ่งเชียงใหม่อันดับสาม

แลนด์ก็เยอะแปลกมากเลยอะ
สภาพอากาศตอนนี้มันแบบว่ามันส่งกระทบต่อร่างกาย
ไปจนถึงอาการมากอย่างที่บอกไป
คือถ้าคนไหนที่แบบว่า เสี่ยง สูงอายุเด็กคนที่เป็นโรคต่าง

ดังนั้นเนี่ยเขาบอกเลยว่าคุณควรจะต้องเช็คจริงนะคะ
ถ้ามันอยู่ระดับสีส้มหรือว่ามีค่า ห้าสิบเอ็ดถึงเก้าสิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
อันนี้ควรจะแบบว่าลดกิจกรรมนอกอาคารไปเลย
ต้องลดถ้าเป็นในช่วงนั้น

เรื่องนี้แบบไม่รอดเลยอะสักพื้นที่หนึ่งอะใช่

อย่างหมอหม่องเป็นอาจารย์แพทย์โรคหัวใจ
วิชาอายุราศาสตร์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ท่านมีการโพสต์ข้อความนะคะผ่านทางเฟซบุ๊ก

ระบุบอกว่าตรวจหัวใจอยู่ดี
เครื่องแอคโคขึ้นเออเลอร์เตือนว่าเครื่องร้อนจัด
ให้ดูฟิลเตอร์เปิดมาพังงากเลยค่ะ
นี่ขนาดช่างโรงพยาบาลแจ้งว่า

คือถ้าดูจากสีอะดูคุณผู้ชมดูภาพได้

ก่อนหน้านี้หมอหม่องเขามีการโพสต์ถึงนักท่องเที่ยว

ช่วงนี้อย่าเพิ่งมาเที่ยวเชียงใหม่กันเลยนะครับ

เราก็เป็นห่วงสุขภาพของท่านมากเช่นกัน

เจ้าบ้านผู้สิ้นหวังคนหนึ่ง

สงการเชียงใหม่กันเยอะขึ้นแล้ว

นี่ประกาศเข้าหน้าร้อนอย่างเป็นทางการแล้วนะ

คือเวลาคนเชียงใหม่เขาจะวัดว่า

คือเขาต้องเห็นยอดพระธาตุดอยสุเทพไงแม่

เชียงใหม่อากาศเป็นพิษต่อสุขภาพ

ยอดพระธาตุดอยสุเทพอะ

เรามีวิธีการเรามีนโยบาย
หรือมีอะไรไหมที่จะช่วยลดไอ้พวกนี้ลง
ต้นไม้มันปลูกไม่ทันแล้วล่ะ ลำพังป้องกันอะมันก็ป้องกันได้ส่วนหนึ่ง
แต่มันมีอะไรที่มันช่วยลดได้อีกบ้างไหมอะไรอย่างนี้
ต้องไปเจรจาทุกคนหยุดเผาป่ามันก็เป็นเรื่องยาก
ยากมาก เพราะ ว่า ถูกไหม โอเคตอน นี้ประเทศไทยของเราเผาน้อยนะ
แต่ตะเข็บชายแดนอะเยอะ ใช่
ก็เป็นอำนาจของประเทศเขาเหมือนกันไง อืม
ของไทยก็ยังมีอยู่ค่ะเผาเพราะว่า
ด้วยความที่อย่างที่บอกกฎหมายบางส่วนเขามีการควบคุมแค่บางอย่างเนี่ย
มันก็จะมีเรื่องของโรงงานใช่ไหมคะมลพิษจากโรงงานอุตสาหกรรม
เรื่องของการเผาข้าวอย่างนี้อ้อยอย่างนี้
เวลาที่เขาจะแบบทำนาทีนึงอะ
ถ้าเขาจะเคลียร์พื้นที่นาเนี่ยบางทีมันก็ต้องมีการแบบว่า เผาเลย
ใช้รถใช้อะไรอะเผาเนี่ยมันง่ายด้วยความที่ราคามันไม่แพง
ต้นทุนมันไม่ต้องมีอะไร มาขีดหนึ่งอันได้แล้วค่ะ
คนก็เลยไปเลือกทำแบบนี้ไงดังนั้นมันอาจจะต้องมาดูว่าแบบ
มันจะมีวิธีการช่วยซัพพอร์ตกลุ่มแบบเกษ ตรกรยังไงบ้าง ใช่
ที่เขาจะต้องมาแบบปรับหน้าดินต่างทุกครั้งอย่างนี้
มันมีค่าใช้จ่ายไงถ้าเขามีค่าใช้จ่ายเขาก็เลือกทำที่ง่ายแล้วไม่มีค่าใช้จ่าย
มันก็กลายเป็นว่ามันก็สร้างมลพิษทางอากาศขึ้นมาอีกอย่างนี้
เขาบอกไอ้จ้างรถแบ็คโฮลไถหน้าดินเป็นแสน
ถ้าเขาคิดเป็นรายชั่วโมง ไม่มีต้นทุน

มันก็มีเรื่องตรงนี้เข้ามาดังนั้นมันก็ต้องเนี่ย
ต้องมีหน่วยงานอะไรเข้าไปดูแลเรื่องนี้แบบชัดเจนไหม
ตอนนี้มันมีการออกกฎมาบังคับเรื่องของการเผาในบางอย่างไง
แต่เผาก็คือโอเคถ้าสมมุติจับได้ปุ๊บว่าคุณมีการเผาเนี่ย
อะปรับนะ ติด คุกนะ อะไรอย่างเงี้ยอืม มันก็ปลายเห
หรือไม่อาจจะต้องใช้ไม้เด็ดดีกว่าใครเผา
มันก็มีราคาค่าซื้อไอ้ตัวทั้งข้าวทั้งอ้อยอยู่แล้วถูกไหมคะดังนั้น
เนี่ยพออันนี้มันก็เป็นการเพิ่มต้นทุนเขาเข้าไปอีกไง
ก็ต้องดูว่าจะทำยังไงได้ตรงนี้

เยอะๆเลย ล่ะฮะ บ้าง อืม

วันนี้ผู้สื่อ ข่าวรายงานว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย ค่ะ

วินิจฉัยกรณีคณะกรรมการการเลือกตั้งให้สารรัฐมนูลพิจารณาวินิจฉัย
ตามรัฐธรรมนุนมาตราที่สองร้อยสิบ วรรคหนึ่ง เราถามกันมาตลอดเรื่องนี้เนาะ
ว่าเราจะแบบนับไหมหรือว่าไม่นับเฉพาะสัญชาติไทยอย่างเดียวหรือเปล่า
ถูกอย่างเช่นเชียงรายเอ่ยแม่สอดเอ่ยอะไรอย่างเงี้ยตาก
มันจะมีความเกี่ยวข้องเพราะว่ามันมีชาวต่างชาติอยู่ด้วยถูกต้องไหมครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ เกี่ยวกับหน้าที่อำนาจในการประกาศจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้ง นะครับ
ของแต่ละจังหวัดตามรัฐธรรมนูญมาตราที่แปดสิบหกเนี่ยซึ่งผู้ร้องคิดคำนวณจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสสเนี่ย
แบบแบ่งเขตเลือกตั้งในแต่ละจังหวัดพึงมีโดยจำนวนราษฎรทั้งประเทศเนี่ยตามหลักการทะเบียนราษฎร์เนาะ
คือหมายถึงคนไทยที่มีที่มีทะเบียนบ้านอะ นะ ค่ะ
มาใช้ในการคำนวณจำนวนสมาชิกสภาพผู้แทน
ราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้งแต่ละจังหวัดเนี่ย
ต่อมาเนี่ยก็มีผู้โต้แย้ง
ขอให้ผู้ร้องเนี่ยส่งเรื่องให้สารรัฐธรรมนุนเนี่ยวินิจฉัยใหม่

การกำหนดจำนวนสมาชิกสภาผู้แทน
ราศดรแบบแบ่งเขตเลือกตั้งโอ้เสียงไปแล้ว

มีกำหนดให้ใช้จำนวนราศดรทั้งประเทศ
ตามหลักฐานการทะเบียนรัศดรที่ประกาศในปีสุดท้าย
ก่อนปีที่มีการเลือกตั้งนั้น
ดังนั้นคำว่าราศดรไม่ได้
หมายความว่าผู้ไม่ใช่มีสัญชาติไทย
ก็คือไม่รวม ไม่รวม ไม่รวม ใช่ไม่รวม
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปจับดูตาดูเชียงราย

ลดลงค่ะพี่ตาก เชียงราย เชียงใหม่สมุทรสาคร เชียงรายตาก อ่า

ลดก็ยังไม่ได้บอกว่าสอสอลดลงมาเท่าไหร่นะคะ

มันมีรถก็ต้องมีไปเพิ่มในส่วนอื่น
ต้องจัดให้มีทั้งหมดสี่ร้อย สี่ร้อย ใช่
เรากลับไปเป็นอันเดิมก่อนที่จะแบ่งใหม่ได้ไหม เพราะว่า

ร้อยหนึ่ง ร้อยแล้วก็แบ่งเขตสี่ร้อยถูกไหมคะ
อืม อ่าอย่างเงี้ยเราสังเกตแม่สอดหายแล้ว
ถูกต้องไหมจังหวัด ตาก หาย ใช่ ตาก เชียงรายเชียงใหม่สมุทรสาค
อันนี้ลดลงที่ไปเพิ่มก็จะมีอุดรธานีลบบุรีนครศรีธรรมราชแล้วก็ปัตตานี

ไปเพิ่มเป็นแบบนี้อะไรอย่างนี้ค่ะ
ซึ่งจริงต้องบอกว่าทั่วประเทศไทยเนี่ยก็ หกสิบห้าล้านหนึ่งแสนหกพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ทหารด้วย สี่ร้อย เขตถูกไหมคะ
ก็จะมีค่าเฉลี่ยประชากรต่อหนึ่งเขตอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นสองพันเจ็ดร้อยหกสิบหก คน
ทีนี้เดิมอะค่ะเฉลี่ยที่เขานับกันมารวมบุคคลที่ไม่มีสัญชาติไทยตอนนั้นเนี่ยคือ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันสองร้อยยี่สิบหก คนต่อเขตก็คือลดลงมานิดนึง
ซึ่งวันนี้นะฮะมันก็มีเรื่องทางการเมืองเกิดขึ้นอีกคือคุณศักดิ์สยามชิดชอบ ค่ะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเนี่ยสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่
ซึ่งสารรัฐมนุนได้ให้โอกาสชี้แจงรวมถึงติดตามกันต่อไปแล้วกัน
ปรากฏว่านายกเขาออกมายืนยันว่าไม่มีปัญหาหรอกจริงแล้ว
ไม่มีปัญหาหมายถึงยังไง ในคอรมอลสามารถไปได้อยู่เพราะมีรัฐมนตรีช่วย
หมายถึงว่าต่อให้คุณศักดิ์สยาม หยุด ปฏิบัติ หน้าที่ จะหยุด ช่วงนี้ไปอะ
นายกก็บอกไม่ทราบเพราะเป็นเรื่องของกฎหมายกระบวนการยุติธรรม
กำหนดการเดิมก็ยังอยู่ใช้กำหนดการเดิมไปก่อน
จะเปลี่ยนแปลงหรือไม่เปลี่ยนแปลง ก็ยังเหมือนเดิมมีเสียงไหมนะ
เมื่อถามว่าจะมีผลต่อการทำงานของคณะรัฐมนตรีหรือเปล่า
นายกบอกว่าไม่มีหรอกเพราะงานก็ทำกันตามนโยบายอยู่แล้ว
รัฐมนตรีจะอยู่หรือไม่อยู่เนี่ยก็มีประหลัดนี่
ต้องไหม ก็มี รองนายกอยู่นี่ ก็อาจจะต้องแต่งตั้งคนอื่นเนี่ยทำงานชั่วคราวไปก่อนประหลัด กระทรวงอืม
รัฐมนตรีช่วย ก็คือสิบห้าวันนี้ก็คือสามารถชี้แจงต่อศาลได้ว่า ยังไง

เพราะว่างานนี้มันทำตามนโยบายอะไรกันอยู่แล้ว

มอบนโยบายไปแล้ว แต่ละกระทรวงต้องมีการปฏิบัติอะไรไปบ้าง
สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติบ้างหรือไม่อะไรยังไงมีหมดแล้ว
นะถึงไม่อยู่ก็มีปลัดกระทรวงก็ยังอยู่รองนายกก็ยังอยู่นี่นะ
เดี๋ยวก็ต้องมีการตั้งทดแทนบ้างในระหว่างนี้นะชั่วคราว
นั่นแหละฮะก็เพราะฉะนั้นคุณศักดิ์สยามก็ต้องเตรียมข้อมูลที่จะไปชี้แจง

ซึ่งคุณศักดิ์สยามบอกอ๋อเขาเตรียมไว้อยู่แล้วล่ะ

ถ้าเป็นรัฐมนตรีแล้วคุณไม่มีส่วนในการทำธุรกิจ

ถูก มีเสียงคุณศักดิ์สยามไหมฮะ อ๋อมีแต่ภาพเนาะ โอเค ใช่ไหมคะ อืม
ไปเคารพทงชาติกันก่อนครับเดี๋ยวกลับมากันต่อฮะ
ตอนนี้ในโลกออนไลน์เนี่ยมีการเอาคลิปรายการหนึ่งกลับมาแชร์ซ้ำ

เราแช่ขวดน้ำอะ บางคนบอกชอบกินน้ำเย็น

หรือเรา ไปซื้อน้ำแข็งมาถูกต้องไหมฮะเออค่ะ
ใส่พลาสติกเนี่ยก็ต้องใส่ช่องฟรีส
เขาบอกคุณรู้ไหมว่าเท่ากับคุณก่อมะเร็งโดยไม่รู้ตัวเองทุกวันเชื่อไหม

เขาว่าอย่างนั้นมันน้ำแข็งเนี่ยก็จะดูดสารไดออกซินเนี่ยออกมา

ล่าสุดอาจารย์เจษฎาเด่งดวงบริพัตรเนี่ยนะฮะ
อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาจุฬาลงกรมหาวิทยาลัยเนี่ย

ข้อมูลยืนยันว่าเรื่องดังกล่าวไม่เป็นความจริงนะ

ซึ่งทางรายการเองก็เคยออกมาขอโทษในประเด็นดังกล่าวแล้วว่า
ขวดเพชรเนี่ยที่เราใช้ในการบรรจุน้ำดื่มเนี่ย

จริงแล้วไม่มีส่วนผสมของสารอันตราย
แล้วก็การแช่แข็งในตู้เย็น
ละลายออกมาจากขวดเป็นไปไม่ได้เขาว่าอย่างนั้น

บอกเรื่องนี้น่าจะมาจากความเชื่อ
ความเชื่อตามตามกันในโลกอินเตอร์เน็ต
ถ้ายุคดั้งเดิมต้องเป็นน้ำมะนาวรักษามะเร็ง

คุณหมอก็ออกมาบอกว่ามันเป็นแบบ

แต่บางที แต่มันก็ดีอะถามน้ำมะนาวมันก็ดีไหม
มันก็ดีนั่นแหละแต่เราก็ไม่รู้ว่ามันจะ

ไม่มีอะไรที่คอนเฟิร์มได้ว่ารักษามะเร็งหรือเปล่า

แต่ที่รู้เนี่ยเราหายใจอย่างนี้ก่อมะเร็ง

ว่าอย่ากินน้ำน้ำอย่าไปกินต้องเอา
เย็นมาตั้งไว้ก่อนอย่ากินทันทีนะมันมีการละลายสาร
บางอย่างออกมาหรือแม้กระทั่ง รถเวลาเราเอาเติมน้ำมัน แล้วเราได้น้ำเนี่ย
มาจากปั๊มน้ำมัน เราไว้ในรถตากแดดอันตรายไหม เออ เราอาจจะรู้สึกอย่างนั้นว่ามันอันตรายไงเพราะว่ามี
ความร้อนอะไรอย่างเงี้ย คือเขาบอกว่าอะมันก็เป็นไปได้ที่

ไม่กล้ากินแล้วว่ะมันมันอยู่ในน้ำเหรอคะพี่มด

แล้วมันเจอความร้อน มันก็ แล้วเขาก็คิดว่ามันก็อาจจะละลาย
ถ้าเป็นในกรณีนี้คือมันแช่ตู้เย็นไง

ถ้าถามเราเวลามันแช่ในรถมันร้อนไง

วันนี้นักวิเคราะห์นักวิชาการ

แล้วก็เขาแถลงจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ว่า

อันนี้ก็บอกว่าไม่เป็นเหมือนกัน อุ่นใจได้

รับมาก็แบบเอ๊ะมันร้อนเพราะว่ามันวางอยู่ตรงนั้น

ถ้าสมมุติว่ามันไม่ได้มีเขาเรียกว่าอะไรดีอะ
แหล่งที่มาอ้างอิงใช่ค่ะ
หรือว่าเป็นหัวกระดาษจากหน่วยงาน
บางทีเป็นเหมือนแบบพิมพ์มือเอาอย่างนี้
ให้เอ๊ะไว้ก่อนว่าเออใครก็พิมพ์ได้

เอาทุกคนลืมชื่อสารวัตรสัวกันไปแล้วหรือยัง

แล้วบอกว่าขอบคุณที่ช่วยโปรโมทการตลาดให้
กรุณาทำต่อไปใช่ไหมตอนคุณชูวิทย์ออกมาแฉ
คือตำรวจเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะวันนี้เนี่ย
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชเนี่ย
เขามีการสั่งการให้ตำรวจออกปฏิบัติการตรวจค้นเป้าหมาย
หรือว่าสารวัตรสัวนี่แหละที่เป็นอดีตสารวัตรฝ่ายโยธาธิการ
กองโยธาธิการที่มีส่วนพัวพันกับเว็บพนัน นี่คือหนึ่งในบ้านของกลุ่มเป้าหมายนะคะ
อยู่ในบริษัทเครือเป็นต่อกรุ๊ปหกแห่งด้วยกัน สองแห่งนี้ยกเลิกไปแล้วแต่อีกสี่แห่งยังดำเนินการอยู่ อืม
เขาบอกว่าสถานที่ไอ้กว่าหกสิบสามแห่งทั่วประเทศเนี่ยนะคะส่วนใหญ่เนี่ย
มันจะเป็นกลุ่มบริษัทนอมินีแล้วก็บ้านพักของบุคคลต่างๆที่มีส่วนเกี่ยวข้องแล้วก็เชื่อมโยงกับสารวัตรสัว
หมายสำคัญคือบ้านพักสารวัตรสัวแล้วก็ที่ตั้งของบริษัทในเครือเป็นต่อกรุ๊ป
ส่วนใหญ่จะอยู่แขวงอนุสวรีเขตบางเขนนะคะ ไปกองอยู่ตรงนั้นหมดเลย แถวนี้เอง
ซึ่ง ตำรวจสิ่งที่เขาต้องการเนี่ยตอนนี้คือพวกเอกสารธุรกรรมเส้นทางการเงิน
แล้วก็หลักฐานการยักย้ายถ่ายเททรัพย์สิน นายจิ๋วคนนี้เนี่ยนะคะ บ้านเขาก็อยู่เขตบางเขนนี่แหละ
ตำรวจก็ไปบุคคลเหมือนกันเขาบอกตอนตำรวจไปถึงเนี่ยจิ๋วกับภรรยายังหลับอยู่เลย
ก็มาตอนเช้าตอนนี้ตำรวจเขาชอบ ตอนเช้า เดี๋ยวนี้ เขาก็กดกริ่งเรียกแล้วก็มีการอุ้ยนี่ทรัพย์สินเต็มเลยเห็นไหม
ทองทั้งนั้นเลยอยู่ในเซฟเขาก็กดกริ่งเรียกแล้วก็แสดงหมายขอค้นเขาก็เปิดให้ค้นนะ
เข้าไปถึงเนี่ยก่อนที่จะมาถึงเซฟในห้องนอนนี่เลยค่ะ Care Bear และ Bearbrick เพียบ
ตัวละเท่าไหร่ก่อนคุณหลักหมื่นทั้งนั้นเลยคือเขาบอกว่าในบ้านเนี่ยตกแต่งค่อนข้างที่จะหรูหรา
แล้วก็มีพวกของสะสมเนี่ยแค่แบร์เอยแบร์บริกเอยก็เป็นของที่เป็นของสะสมที่มีราคาแพงอะค่ะ
อยู่เต็มไปหมดเลยนะคะ ในห้องนอนมีตู้เซฟหนึ่งตู้เปิดมาเนี่ยเจอนาฬิการู
สมุดบัญชีธนาคารแล้วก็ที่เห็นเมื่อกี้นี้ก็มีทองเต็มเลยใช่ไหมคะ
ทีนี้พอตรวจสอบในจิ๋วไปเนี่ย เขาเนี่ยมีชื่อเป็นกรรมการบริหารบริษัทในเครือเป็นต่อกรุ๊ปเนี่ย
หกแห่งอย่างที่บอกว่าสองแห่งยกเลิกไปแล้วที่ยกเลิกคือเลิกทำกิจการเลิกประกอบกิจการไปแล้วเนี่ยนะคะ
ก็คือ เอ่อ พี ที Software by เป็นต่อกรุ๊ปจำกัด กับเป็นต่อ Transport by เป็นต่อกรุ๊ปจำกัด
แต่อีก สี่ บริษัทที่เขามีชื่อเป็นกรรมการและยังคงดำเนินการอยู่เนี่ยมีบริษัทเป็นต่อเอสเตทจำกัด
บริษัทเป็นต่อ เอ็กซ์เชนจ์ จำกัด บริษัทเป็นต่อ เอ็กซ์เชนจ์ สอง จำกัด
บริษัท พี ที จี Software จำกัดสี่แห่ง เขาบอกว่าที่บ้านของ เป็นต่อกรุ๊ปนี่ไง
ใช่เนี่ยเป็นต่อกรุ๊ปที่บ้านในจิ๋วเนี่ยมีรถสองคันจอดอยู่ออดี้คันหนึ่งแล้วก็ Mercedes-Benz อีกคันหนึ่งจอดไว้นะคะ อืม
พอตรวจสอบประวัติของนายจิ๋วคนนี้ไปอ้าวมีหมายจับด้วย อ๋อมีหมายจับอยู่แล้ว
คดีอะไรรู้ไหมพี่มด ร่วมกับขบวนการคอลเซ็นเตอร์หลอกเงินประชาชนค่ะ อ้าว
คดีเป็นหมายจับและตรวจสอบเพิ่มไปอีก
เอ้านี่เคยถูกดำเนินคดีอีกโอ้โหอันนี้หนักกว่าอีก
แม่แต่ละคดีโหดทั้งนั้น
ตำรวจก็เลยจับเลยนะคะแล้วอายัดทรัพย์สินทั้งหมด
แล้วก็ส่วนการตรวจค้นเป้าหมายตามต่างจังหวัดเนี่ยมีการจับกุมผู้ต้องหากลุ่มบัญชีม้า
ก็จะไปจบยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ วันนี้คุณชูวิทย์เขามี action อะไรบ้างไหมอืม
วันนี้อ๋อวันนี้เขาเขานัดแถลงนี่แฉเพื่อชาติอะ
ยังอาจจะมาสักแบบตอนนี้กี่โมงหกโมงสิบเอ็ดแล้วอาจจะมา
เหมือนเขาตัดขาดคุณสนทิแล้ว
วันนี้คุณชูวิทย์จะแฉแต่ไม่แน่ใจอาจจะมาทุ่มสองทุ่มหรือเปล่า
พี่มดเห็นไอ้นี่ค่ะโปสเตอร์
รณรงค์ไม่เลือกภูมิใจไทยอะเขาส่งให้ทุกคนเลย
อุ้ย คุณชูวิทย์ส่งไลน์ สองทุ่ม ตอนสองทุ่มใช่
เลยกำลังคิดว่าเอ๊ะหรือวันนี้เขาจะมาสองทุ่มเหมือนเดิมหรือเปล่า
อยู่ ใช่เป็นไปได้เป็นไปได้นะคะ
ฐานใหม่ที่คุณแม่บอกไว้ว่าจะมีการนำหลักฐานใหม่ไปยื่นต่อสารเนี่ย
เพราะว่าไร้หลักฐานใหม่
อ้าวแล้วที่บอกว่าไอ้ไฟล์ที่กู้ได้จากกล้องหน้า
ภูมิกับสพเมืองนนทบุรีพันตำรวจเอกจาตุรนต์อนุรักษ์บัณฑิต
เผยถึงหลักฐานกล้องหน้ารถของแตงโมค่ะ
บอกว่าหลังเกิดเหตุทางพนักงานสอบสวนเนี่ย
เขามีการประสานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจพิสูจน์หลักฐานหนึ่ง
ตรวจสอบกล้องวงจรปิดแล้วก็เมมโมรี่การ์ดหน้ารถ
โดยถอดไปพิสูจน์ทราบทั้งหมดตามขั้นตอนนะคะ
ก่อนที่ทางตำรวจพิสูจน์หลักฐานหนึ่งจะส่งไฟล์คลิปกลับมาให้
ซึ่งได้ตรวจสอบแล้วมีเพียงคลิปวิดีโอจากหน้ารถ
และไม่มีเสียงการสนทนาตามที่คุณแม่ระบุ

แล้วก็ทางอายการจังหวัดนนทบุรีเองก็มีการเปิดเผย
เรื่องของพยานวัตถุชิ้นใหม่ที่นำมาเปิดเผยในส่วนของการพิจารณาเนี่ย
ดำเนินการมาตั้งแต่ชั้นสอบสวนของตำรวจจนถึงการส่งฟ้อง
ซึ่งในชั้นพนักงานอายการยังไม่มีหลักฐานใหม่ใดนะคะ
ส่วนกรณีที่จำเลยที่หนึ่ง แล้วก็สองก็คือปกับโรเบิร์ต
กลับคำให้การ ก็คือรับสารภาพทั้งหมดนั้นก็ไม่มีผลกระทบต่อรูปคดีใด
เพราะมันเป็นคดีอันเดิมอยู่แล้วไม่มีอะไรใหม่
เพราะเมื่อจำเลยที่หนึ่งและสองให้การรับสารภาพแล้วเนี่ย
สารก็มีอำนาจสามารถที่จะวินิจฉัยคดีไปได้เลย
ก็เลยมีการนัดจำเลยที่หนึ่งและสองเนี่ยฟังคำพิพากษาในวันที่สิบพฤษภาคมปีนี้นะคะ
ในส่วนของจำเลยที่สามและหกที่เหลืออีกสี่ท่านเนี่ยค่ะ
ก็คือยังคงให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
ศาลก็เลยสั่งให้ทางอายการเนี่ยแยกคดีออกจากกันเป็นสองส่วน

ก็แยกออกจากจำเลยที่ สามถึงหก ที่ยังคงให้การปฏิเสธ

โดยมีการทำเรื่องส่งฟ้องเข้ามาใหม่ภายในกรอบระยะเวลา สิบห้า วัน
ทางอายการก็จะทำเรื่องส่งฟ้องจำเลยที่สามและหกเนี่ยค่ะ

ตามที่พนักงานสอบสวนได้ทำการสอบสวนแล้วก็ส่งสำนวนมานะคะ
ในส่วนของที่บอกว่าจำเลยที่หนึ่งและสองคือปอกับโรเบิร์ตเนี่ย
คือที่เขาเปลี่ยนคำให้การเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเซอร์ไพรส์
เพราะว่าก่อนหน้านี้มีการนัดพร้อมกันทั้งสองฝ่ายมาตกลงพูดคุยกันแล้ว
ซึ่งทางฝ่ายจำเลยเขามีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนคำให้การ
หรือไม่เปลี่ยนคำให้การก็ได้เป็นเรื่องของการพูดคุย
ก็อยู่ในกระบวนการพิจารณาอยู่แล้ว
เพียงแต่ว่าเมื่อวานเนี้ยค่ะจำเลยที่หนึ่งและสองคือปกับโรเบิร์ตเนี่ย
เขามีการฟังคำฟ้องฟังคำอธิบายแล้วก็เข้าใจข้อกฎหมายที่แท้จริง
จึงได้ไตรตองแล้วก็เปลี่ยนคำรับสารภาพแทนก็คือยอมรับทุกข้อกล่าวหาแทน
ซึ่งเมื่อวานเนี้ย อายการบอกใช่ไหมคะ

แต่คุณไอ้แม่คุณไอ้แม่เขาบอกเขามั่นใจเขามั่นใจในหลักฐานใหม่
คือไอ้กล้องหน้ารถนี่แหละอุ้ยเสียง ชัด ใช่
เมื่อวานนี้ข่าวนำเสนอกันว่าเป็นการกู้แบบโอ้โห
แม่บอกว่าไปกู้มาให้ผู้เชี่ยวชาญมากู้
วันนี้คุณแม่มาคุยเปิดปากกับพี่อุ๋ยค่ะ

พี่บอกว่ายืนยันมีเสียงจริงฟังเสียงสนทนาในคลิปแล้ว
ซึ่งแม่เขามั่นใจในหลักฐานใหม่คลิปจากหน้า กล้องหน้ารถเนี่ยนะฮะ
อ้างว่าได้ยินเสียงชัดเจนทั้งสองฝั่งเลย
สองคนคุยกันแม่บอกเขาได้ยินหมดเลย
ไปฟังสักหน่อยไหมฮะมีไหมฮะอ๋อไม่มี
คือคุณแม่เขาบอกว่าเขาได้ฟังตั้งแต่ต้นจนจบ

จนทำให้รู้ว่าก่อนเกิดเหตุแตงโมอยู่หัวเรือ

เนี่ยพี่อุ๋ยบอกเลยว่าแม่บอกฟังเสียงแล้ว

ว่าตอนเกิดเหตุทุกคนอยู่ที่

แต่แม่ไม่เอาคลิปให้พี่อุ๋ยดูนะ

เพราะว่าแม่บอกว่าตอนแรกคลิปเขาเอาไปเนี่ย

เขาก็เลยเหมือนแบบไม่ สามารถที่จะ เอามาให้ฟัง้ ได้เอา มาให้ดูได

เดี๋ยวต้องรอฟังแม่คุยกับพี่อุ๋ยหลังจบนิวโชว์

ทำให้ปอกับโรเบิร์ตยอมรับสารภาพก็เพราะว่า

คุณแตงโมไม่ได้ตกจากท้ายเรือ
คือแบบตำรวจเองอัยการเองก็ออกมาบอกว่า ไม่มีอะไรใหม่ไม่มีหลักฐานใหม่ๆใดๆ ไม่มีอะไรใหม่ซึ่งเขาบอกหลังจากเนี้ย คดีอาญาก็จะดำเนินการไปส่วนของแพ่งเนี่ย
โดยตรงในฐานะผู้เสียหาย
ลูกสาวเสียชีวิตปริศนาแม่บอกอย่างนี้

บอกลูกสาวแม่เสียชีวิตปริศนา

คงไม่มีใครเก่งกว่าเท่าทีมนี้แล้ว
ที่แม่ได้รับสินไหมคุณชัยวัฒนายความเนี่ย

คนอื่นไม่เห็นมีใครเรียกเงินให้แม่เลย

ใช่แม่พูดแม่พูด
วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์แม่บอกแบบนี้อิจฉาแม่เหรอ?
แต่มันเป็นสิทธิ์ถ้าพูดถ้าพูดในแง่จริงคือครอบครัวเขา

เป็นเสาหลักอย่างนี้เสียชีวิตไปอะไรอย่างนี้นะคะ
ก็ รอดูแหละเพราะว่า
เขายืนยันหนักแน่นแม่ยืนยันหนักแน่นจริง
พี่อุ๋ยก็บอกเนี่ยว่าแม่ยืนยันหนักแน่นว่ามี

แต่ทางตำรวจกับทนายไอ้ทางตำรวจ กับอัยการบอกอัยการ
ไม่มีอะไรใหม่ทุกอย่างเหมือนเดิม

ว่าเขายังพูดไม่ได้เดี๋ยวเสียรูปคดีอะไรอย่างนี้ไหมคะ

เราก็ไม่แน่ใจนะเวลาตำรวจให้สัมภาษณ์

ไม่แต่ถ้าสมมติว่าสมมตินะสมมุติว่าหลักฐานใหม่จริง
แล้วบอกว่าไม่มีใครอยู่ท้ายเรือ
คือทุกคนอยู่หัวเรือเนี่ยหูแล้วยังไงอะ

เพราะตอนนี้มันสรุปที่ว่าไปฉี่หลังเรือแล้วตก
ซึ่งแซนเองก็ยังยืนยันจนถึงวันนี้ว่า

เอาแล้วข้อกล่าวหาที่คุณแซนโดนว่า

จะจะต้องเปลี่ยนไหมหรือยังไงถ้าเพราะว่าเขาโดนประมาทเพราะว่าเขาคือคนที่คุณแตงโมจับขา แต่โบทีเคอะเคยบอกว่าเอ้า ก็เอาคลิปนั้นออกมา
เพราะว่า เพราะมินคิดว่าเสียงเนี่ยอาจจะเป็นเสียงที่พี่โบคุยกับกติกหรือเปล่าเพราะว่าพี่โบเป็นคนขับรถคุณแตงโมไปรับคุณกติกกลับมาใช่ไหม คลิปที่เธอคุยกับเราอะ

อืมเนี่ยเห็นไหมใต้ตา ใต้ตา
ไม่จริงๆ จริงๆตอนนั้นเราก็ สงสัยเราก็อยากฟังเสียงจากกล้องในรถ ไม่แต่แม่ยืนยัน
เพราะปกติกล้องในรถมันก็จะมีเสียงใช่มันบันทึก เสีย

นางฟังมาว่ายังไงอยากถามแม่จังเลย ก็เนี่ยเขาบอกว่าเป็นเสียงคนสองคนคุยกันว่าตอนนั้นน่ะทุกคน อยู่ ที่หัวเรือทั้ง อยู่หัวเรือ หมดเลย
หมด พี่มดจำได้ว่ามันมีคลิปหนึ่งที่เป็นที่ตอนนั้นเราที่เขาไล่ดูคลิปกล้องวงจรปิดกันแล้วมันมีคลิปคลิปหนึ่ง
ที่เหมือนเป็นเห็นคนสองคนอยู่ที่หัวเรือ ไม่รู้ไง แล้วทะเลาะกันเหรอ ไม่ตอนนั้นตอนนั้นมันมี
ภาพนี้แล้วมันก็มีคนตั้งข้อสังเกตต่างๆนานาไงตอนนั้นอะมี เหมือน ดำๆ เงาๆ อยู่อะ ใช่ เออ ตอนนั้นมันมโน มัน มโน เยอะจนไม่รู้อันไหน จริงอันไหนไม่จริงไง ใช่ ไหนจะ ช็อตหวีผมเป็นช็อตฟาดหัวอะไรเงี้ยคือมัน เยอะมากเพราะว่าคลิปมันไม่ชัดสักอันไง เออ
แต่ใน เบื้องต้น ตอนนี้เขาก็ยังสรุปว่าเดี๋ยวรอ ว่ายังไง

ยังไม่จบง่ายนะ

ดินสอเขียนคิ้วมิสทีนแบบหัวตัดหกเหลี่ยม
คิ้วของเราเราเลือกเอง
หมออย่าเพิ่งรีบหนีกลับบ้านนะ

หมออ่านข่าวเสร็จเดี๋ยวจะไปตรวจ

เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ตรงที่เขาบอกว่า

กาศแล้วไงที่บอกว่าถือว่าอยู่ในช่วงที่ว่าไม่ไม่นี่แล้วอะที่ของประเทศ

โดยพบว่าเป็นงูจงอางขนาดใหญ่ความยาวเนี่ยสี่เมตรน้อง
ก็เดินออกไปดูเห็นงูจงอางเนี่ยชูคอสูงเกือบเมตร
อยู่หน้าบ้าน ก่อนจะเลื้อยหนีเข้าไปในกอง วิ่ง
ไม้อะตนก็ตกใจทำอะไรไม่ถูกจึงรีบแจ้งกู้ภัยมา
ช่วยจับส่วนความเชื่อเนี่ยนะฮะงูตัวเนี้ยน่าจะมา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

เมียกันเพราะว่าก่อนหน้านี้มีมาแล้วตัวหนึ่ง
แต่ปรากฏว่าเขาก็จับไปปล่อยแล้วไงตัว

ไม่หมายว่าไม่ได้ไม่ได้ปล่อยแล้วเลื้อยกลับมาอุ้ยตัวใหญ่มาก

พี่เมย์เขาเออพี่เมย์เขาชอบงูเขาเล่นแม่เบี้ยไง
อ๋อ เออจริง อืม

ไม่ แต่อัน เนี้ย แต่ พอเมื่อ กี้เห็นตัวหนึ่งมันเป็นสีเหลืองอีกตัวหนึ่งสีดำนะ

ตัวเหลืองเหลืองทองเนี่ยตัวเมื่อกี้

อันนี้เรื่องให้โชคให้ลาบก็ส่วนหนึ่งแต่มินว่า

ใช่คือที่บ้านนะคะต้องระวังแล้วนะ
หมายถึงว่าถ้ามันมา สองตัว แล้วอะ มันมีลูกหรือเปล่า?
ใช่แล้วก็พยายามดูแบบพื้นที่บ้านตัวเอง
อย่าให้มันมีกองไม้กองอะไรลกแบบนี้
เพราะมันเป็นที่ชอบ ของ งูอะ หนูหนูอย่า ไปเตือนเขาเลยลูก
ตอนนี้ในกรุงเทพใต้ซ่วมมีแต่งูเป็นเป็นรังงูทั้งนั้นเลย

อันนี้พูดถึงงูจงอางถูกไหมคะ
เดี๋ยวเราไปพูดถึงต่อกับลิงกอริล่าค่ะ
ป้าบัวป้าบัวพาต้าสวนสัตว์พาต้าเขาประกาศแล้ว

จะกลับมาเปิดแบบเต็มรูปแบบค่ะ
ก็คือสามารถที่จะไปเยี่ยมชมบัวน้อยในส่วนที่ปรับปรุงใหม่ได้
งามยามดีสวนสัตว์พาต้ากลับมาเปิดให้บริการเต็มรูปแบบอีกครั้ง
นับเวลาครบหนึ่งปีนะคะ
สวนสัตว์พาต้ากับทีมบริหารเนี่ย
เขาทั้งผู้บริหารใหม่แล้วก็บุคลากรเก่าในทุกส่วนของห้างพาต้า
ร่วมกันที่จะวางแผนออกแบบแล้วก็ปรับปรุงพื้นที่ในส่วนของสวนสัตว์
ด้วยงบประมาณที่พอจะสามารถที่จะบูรณสถานที่ได้ค่ะ
ให้กลับมาเป็นสถานที่พักผ่อนให้คนสามารถที่จะไปแบบช้อปปิ้ง
ไปดูสวนสัตว์กลางเมืองแห่งเดียวของกรุงเทพเพื่อจะให้ทุกคนได้เข้าใกล้
คุณสามารถที่จะไปถ่ายรูปกับน้องสัตว์ที่น่ารักได้ด้วยนะคะ
ทีนี้เนี่ย คุณยังสามารถเยี่ยมชมป้าบัวในส่วนที่เขาปรับปรุงใหม่
พร้อมกับจะมีห้องสื่อการเรียนรู้เกี่ยวกับลิงกอริล่าค่ะ
เขากำลังจะเปิดตามมาเร็วนี้นะให้คนจะได้ไปเรียนรู้กัน
ก็พื้นที่ให้บริการทั้งสองชั้นเลยนะคะชั้นหกชั้นเจ็ด
โดยเฉพาะในส่วนของพื้นที่ชั้นหกที่
เมื่อครั้งแรกที่เริ่มให้บริการก็คือปี สองพันห้าร้อย
อู้ตาย ฉันยังกี่ขวบเองเม นะ
นั้นหนูยังไม่มาเลยค่ะ สองแปด สองแปด ไม่เกิดเลยเหรอ

ฉันเพิ่งหกขวบเธอเจ็ดขวบ

พี่เมย์เขาเกิดสองเก้า เกิดสองเก้าไง
ทู เค โอ้เขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบแปด เนี่ยนะคะ
ก็คือเป็นสวนสัตว์ในห้องปรับอากาศแห่งแรก
เขาบอกว่าสร้างผลงานระดับนานาชาติเอาไว้มากมาย
แล้วก็คนรู้จักที่นี่กันเป็นอย่างดี
ถูกต้องป่ะเสาร์อาทิตย์อะใช่คือผู้บริหารเขาบอกว่ามีกำลังใจส่งให้เขาเยอะมาก
เขาก็เลยรู้สึกว่าเขาอยากที่จะแบบปรับปรุง
แล้วก็อยากจะทำให้มันกลับมาแบบเต็มรูปแบบอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างนี้
ก็ไปได้ทุกวันนะคะไม่มีวันหยุดสิบโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น
มีรอบการแสดงทุกวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนะคะตะเลิกมีสองรอบด้วยกันนะคะ
มีรอบ สิบเอ็ด โมงกับรอบบ่ายสอง จำกัดจำนวนคนต่อรอบก็คือ สองร้อย สองร้อย คนเท่านั้น
ราคาเด็กห้าสิบผู้ใหญ่แปดสิบบาท
ทค่ะ เนาะเผื่อ ใครแบบว่าอยากจะไปเที่ยวชม ป้าบัวแล้วก็มีสัตว์อื่นๆอีก โอ้ ดีจัง เลย อืม
เบรกนี้คือ บอกไงว่าเขาถ้าเกิดให้เขากลับไปอยู่กับเพื่อนเขาอาจจะไม่ไม่อยู่แล้วเนาะ
เขาไม่ได้หาอาหารเองไงดังนั้นเนี่ยพอเขาออกไปใช้ชีวิตที่เขาต้องหาอาหารเองเขาทำไม่เป็น
มาสุนัขตำรวจหรือว่าสุนัข ที่เธอเป็นบ้า
เนอะเธอทำวางสคริปต์มีแต่สัตว์โลกอีบ้า

อันนี้ต้องให้เพราะว่าเขาเป็นเคนายที่สร้างคุณประโยชน์แก่ประเทศ

ซึ่งเดี๋ยวนี้หลังๆเราเห็นบทบาทเขาเยอะมากนะ
อย่างคดีของน้องใบแปดเดือนก็มีสุนัขตำรวจมาช่วย

คือวันนี้เนี่ยค่ะเขามีพิธีติดยศ

หมา ตำรวจ ใช่ มียศ ค่ะ หมาเป็น หมา ตำรวจ มียศ
ใช่ผู้บังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษ
เป็นคนมอบยศให้กับสุนัขตำรวจเหล่านี้
หลายคนอาจจะงงว่าเอ๊ะแล้วสุนัขตำรวจมันมันเป็นมายังไง

ค้นหายาเสพติดเก็บกู้ระเบิด

ก็แล้วแต่ที่หน่วยงานตำรวจจะร้องขอ
ส่วนใหญ่สุนัขตำรวจที่มาฝึกและใช้งานเนี่ย

เวลาคัดเลือกแยกสายงานเขาจะคัดตามนิสัยค่ะ
ถ้าตัวไหนร่าเริงดีดมากเนี่ยให้ไปหายา
เออตัวที่แบบ ร่าเริงใ ช่ร่าเริงมากๆจะให้ไปค้นหายาเสพติด ไปหายาเสพ ติด
ส่วนตัวไหนที่ไม่กลัวเสียงดัง

แล้วก็ทดลองงานอีก หก เดือนถึงจะได้บรรจุ
แล้วก็มอบรางวัลให้กับสุนัขตำรวจกับผู้ควบคุมด้วย

ปีนี้ที่ได้ไปเนี่ยแปดสิบเจ็ดตัวนะคะ
สีน้ำตาลดำอายุสามปีสิบเอ็ดเดือน
เป็นตัวผู้สีน้ำตาลอายุห้าปีสามเดือน
มันมีส่วนในงานสนับสนุนภารกิจไขคดีดัง อืม
คือการหาคนร้ายในคดีน้องชมพู่
นี่ อ๋อตัวเนี้ยเหรอ

เก่งเนอะแล้วเรา เอาหมาเราไป ฝึกกับเขาได้ไหมเธอเก่งเคนายอะ
แต่ถ้าฝึกพี่ก็ต้องให้เขาไปไปทำงานนะ
เขามีโรงเรียนเหรอ คุณแม่ไม่น่าจะเลี้ยงอะไร

แม้กระทั่งปลาที่บ้านน่ะเหรอ ใช่ไม่ได้ปลาที่บ้าน

หมดครับไปเอาแมวไปรักษาอีกแล้วเนี่ยไม่น่า
มันไปกัดกันอะเธอกับแมวข้างบ้านอะ

โรงพยาบาลแมววันละพันกว่าบาทเนาะ

มันไป กัดกันแล้วมัน เป็นแผลเวอะอะไรเงี้ย ไปกัดแมวอะอ๋อ

มีภาพบรรยากาศงานแต่งงานเนอะ

ก็มีประเด็นสองคนนั้นช้อปปิ้งกันใหญ่เลยนะ
เดี๋ยวช่วงหน้าเบรกบันเทิงมาเล่าให้ฟังค่ะ
นี่
อ้าวเป็นสามซุปตาดังแห่งยุค
คุณไอ้อ้ำพัชราภาคุณนายเมพิชชนาธิ์

ล่าสุดเนี่ยอ้ำได้โพสต์ภาพร่วมเฟรมกันนี่

ไปงานแต่งคุณปอยกับคุณโอ๊คค่ะ
ก็หลังจากที่ภาพถูกเผยแพร่ออกไปปุ๊บ
ก็มีแฟนคลับเอามาเข้าคอมเมนต์ชื่นชมในความสวย
แต่เอาจริงนะพวกหล่อนทุกคนสามคน

นะโอ้ เรายิ่งโตเราก็ยิ่งดูแลตัวเองมากขึ้น ทุกคน
วัฒนาการมันมีจริงค่ะ

ยายเป้ยหล่อนสวยกับตอนสาวอีก
ยายเมนี่คือสวยอยู่แล้ว

ตอนนี้ก็ยังสาวอยู่เนาะ ใช่ตอนนี้ก็ดูสาว
แฟนคลับเนี่ยก็เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในความสวย

หนึ่งวิวัฒนาการมันไปกันได้เยอะจริงเนาะ

สำหรับแก๊งที่ไปงานนะคะ

ก็เดินทางไปร่วมงานแต่งงานด้วยถูกต้องไหมคะ
ทีนี้เนี่ยต้องบอกเลยบอกว่าชุด
คนไปดราม่าเรื่องชุดกันนะคะ

คนไปดราม่าว่าชุดคุณเมย์เนี่ยมันไปแย่งซีนเจ้าสาวหรือเปล่า

บอกว่าไม่มีใครเด่นกว่าเจ้าสาว
เพราะเจ้าสาวสวยมาก

และชุดนี้คือชุดที่เจ้าสาวชอบ

จะไม่มาเม้นแบบนี้ค่ะ

นางก็ชวนพี่แต่ พี่แบบไปไม่ได้ไง อืม อื

เมย์จะแต่งไหมเนี่ย อืม ไม่รู้คือคือไม่

เมื่อไหร่พี่อ้ำจะแต่งงาน โอ้อ้ำเหรอ คุณไอเมย์ดีกว่าอันนี้ลุ้นขึ้นกว่า เขาดูสวีทกันตลอด ลุ้นพี่เมย์
บิดเบรกอีกแล้วเอาอีกข่าวไหม ไม่เอาอะเบรกก่อน เอาไม่เอาเขาบอก
เดี๋ยวมาค่ะ เอามาค่ะ

บอกเลยว่าชาวไทยทั่วประเทศห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ
นะครับกับปรากฏการณ์ครั้งสำคัญของสองยักษ์ใหญ่ที่อยู่คู่คนไทย
มาอย่างยาวนานเครื่องดื่มระดับโลก

คาราบาวแดง อ่า
ร่วมกับไทยรัฐกรุ๊ปครับสื่อยักษ์ใหญ่ของคนไทยเนี่ย

บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง
แจกมอไซค์นะทุกวันแจกล้านทุกเดือน
อันนี้ฟังไม่ผิดนะคะ แจกมอเตอร์ไซค์ทุกวัน
แจกล้านทุกเดือนจริงมอเตอร์ไซค์เนี่ยเป็น

ส่วนเงินล้านแจกทุกเดือนนะคะ
เป็นทองคำแท่งมูลค่าหนึ่งล้านบาท

แจกทองล้านกันทุกเดือน
กติกาง่ายคนที่ดูไทยรัฐ
หรืออะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับไทยรัฐนะครับ
คุณเนี่ยเอาง่ายแค่เขียน
แล้วก็บีบแล้วก็ส่งฝาคาราบาลแดง
เขียนคำว่าวิตามินบีสิบสอง

อันนี้คือของคาราบาลแดง ของคาราบาลแดงเนาะ

คูณสองเขียนคำว่าตับ พร้อมชื่อ
นามสกุลเบอร์โทรศัพท์บนกระดาษ
ด้วยลายมือพับใส่ใต้ฝาน้องเนาะ

หมายถึงเธอใส่กระดาษเข้าไปแล้วก็บีบใส่ฝา
แล้วก็ไปส่งที่กล่องชิงโชคนะคะ
ที่ร้าน ซี เจ มอ ร้านถูกดีมีมาตรฐาน

หรือว่าส่งมาที่ตู้ปนสองบางประกง

ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ

ให้ชัดใส่ไว้ในฝาบีบแล้วก็ส่ง

ซึ่งส่งมากมีสิทธิ์มาก

คนแรกเนี่ยยี่สิบแปดเมษายน
ล้านแรก ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนะคะ และคาราบาวแดงฝากข่าวดีมาบอกด้ว
ว่า จะขายยืนราคาเดิม สิบ บาทจ้าไม่มีการปรับขึ้นใดๆ เพราะฉะนั้น อ๋อ เห รอ
คุณไปซื้อเลยค่ะ ยื่นแบงค์ร้อยไปนะคะ เอามาสักสิบขวด เขียนส่งไปเลย
มอไซค์ทุกวันล้านทุกเดือนท่องไว้ เขียน ต้องต้อง คือต้องไปรอลุ้นชื่อในตลอดข่าวเนาะ
ตลอดข่าวใช่ค่ะ ตลอดข่าวตอนเช้ากับตลอดข่าวเสาร์อาทิตย์
ใช่ ติดตามได้เลย ถูกต้องไหม เขามีทุกวันตลอดข่าวเขามีทุกวัน อ๋อเขามีทุกวันอะเนาะตลอดข่าว
โอ้โหคือแบบว่า อะทองคำยี่สิบสี่ กะรัตจำนวน เนี่ยมัน มี ทำเลยเหรอ โอ้ มันเงินเหลือเนาะ ดูดิ อุ้ยตาย
มากกว่าสามสิบห้าเครื่อง นะคะไม่แต่ มันมีนะเมื่อก่อนไอโฟนทองคำมันมีขายในเมืองไทยแล้ว
ไปไหนแล้ว เมื่อก่อนมัน มีขายอยู่นะ มี ก็ เมื่อก่อนมีเห็นที่เป็นทองคำมั่ง ฝังเพชร มั่ง พี่ราคาเท่าไหร่รู้ไหม เท่าไหร่

เจ็ดล้านสาม ค่ะ ไอโฟน สิบสี่ Pro Design โอ้ซื้อ รถขับดี กว่า ซื้อ รถเถอะ
ทองคำยี่สิบสี่กรัฐเนี่ยโห
นักเตะก็คือสตาฟทีมชาติอาเจนติน่าเนี่ยค่ะ ซื้อให้ทุกคนเลยเหรอลูก
เงินรวมกว่าเจ็ดล้านสามค่ะพี่ เลิศอะ
ล้านสามนี่ซื้ออันนี้คือเขาบอกรวมแล้วนะสามสิบห้าเครื่อง
แล้วแล้วกัญญามันออกใหม่อีกแล้วล่ะ ใช่ไหมล่ะแล้วกลายเป็นยังไง ไม่เป็นไร
คืออันนี้ซื้อเก็บเป็นทรัพย์สินไหมเป็นทองคำรูปภัณฑ์
เพราะว่าเขาได้แชมป์มาไง
หนูรู้ไหมตอนนี้เป็นเงินเป็นล้านแล้วนะ จริงเหรอ?
นี่ใช้ได้นะ เออแต่ใช้ได้ไหม เออเนี่ยยากแล้ว ต้องมีกล่องด้วยนะ ไม่
ไปขายดีกว่า หรอ ไม่รู้ไป ดีกว่า แต่ขายใครล่ะ โอ้ แต่เขาบอกวันนี้เห็นเป็นแบบว่าอะวันมาฆบูชาแล้วเหรอ เออขายใครใครจะ เอา

คนก็เลยไปทำบุญเยอะ ไปแล้วเนาะกลับมาเจอกันใหม่วันจันทร์สวัสดีฮะ